เป็นเรื่องของบรรยากาศที่ประชาชนคนไทยนะคะได้เฝ้าชื่นชมพระบารมีในหลวงนะคะ
ซึ่งก็จัดขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัดบรรยากาศนั้นเรียกได้ว่าเต็มไปด้วย
ความรักความชื่นชมแล้วก็มีการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันด้วยนะคะ
เราไปดูที่แรกกันเลยนะคะเป็นบรรยากาศการร่วมชมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการจัดขึ้นที่บริเวณสนามด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
งานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณ มาพร้อมกับตุลาการทหารตำรวจข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่า
รวมถึงจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวนหลายพันคนเลย
มานั่งกันแบบนี้เนี่ยจิตอาสาเขาก็จะมีหมวกนะใส่หมวกใส่ผ้าพันคอเป็นสัญลักษณ์นะคะ
ถูกต้องเลยน่าภาคภูมิใจนะใครได้เป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เนี่ยค่ะก็มานั่งกันแบบนี้ชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมากนะคะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
เขาก็นั่งรับชมผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ทางจังหวัดก็ทั้งตั้งเต็นต์เอาไว้ให้ประชาชนนั่งสบาย
รวมไปถึงก็ติดตั้งจอขนาดใหญ่เอาไว้หลายจุดเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกนะให้กับประชาชนที่ไม่ได้เดินทางมาที่กรุงเทพ
ก็รับชมร่วมกันพร้อมกันแบบนี้นะคะ
ประชาชนก็ได้มาชื่นชมพระบารมีกันอย่างทั่วถึงนะคะ
ทุกคนก็เฝ้าติดตามเจาะเรียกว่าแบบนั่งเจาะติดแบบเกาะขอบจอเลยอะค่ะ
เพื่อที่จะรับชมภาพประวัติศาสตร์

ชื่นชมคือมันยิ้มมันปลื้มปริ่มอยู่ในใจอะค่ะ
คือบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ของภาคเหนือนะครับ
เปลี่ยนอารมณ์ไปที่ภาคอีสานกันบ้าง
เราพาไปชมบรรยากาศกันที่จังหวัดบึงกาล
ใช่แล้วงานนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวบึงการก็พร้อมใจกัน
มารับชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราสถลมากด้วยเช่นกันนะคะ
ก็เป็นการรับชมผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ทุกช่องเนี่ยก็พร้อมใจกันนะคะถ่ายทอดสดพระราชพิธีสำคัญนี้
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งประชาชนหลายคนนะคะทุกภาคส่วนเลย

ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะนะครับ
ใช่ ค่ะ ที่ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬก็มีนายวรทัศน์ทุลีจันทร์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการก็นำประชาชนทุกหมู่เหล่าแล้วครับ
มารับชมการถ่ายทอดสดในงานนี้
แล้วก็ที่นี่เขาก็เหมือนกับที่อื่นแหละครับ
จัดเอาไว้ให้ให้ทุกคนนั้นได้ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดไปพร้อมกัน
ก็เรียกได้ว่าประชาชนทุกหมู่เหล่าก็มีความพร้อมเพลียงในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะแต่ละพื้นที่เนี่ยอากาศก็ร้อนเหมือนกันนะ

หลังไหลกันมาชื่นชมพระราชพิธีนี้เหมือนที่จังหวัดหนึ่ง
ลงใต้กันไปบ้างนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้โหที่นั่นเนี่ยประชาชนก็มากันเยอะนะคุณนิวนาวนะ
ใช่ค่ะมากันที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารถนนราชดำเนินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ประสบกรณิกรหลายคนเลยคุณผู้ชมแทบจะทั้งจังหวัดนั่นแหละ
ทยอยเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบกันตลอดทั้งวัน
แล้วก็มาร่วมชมการถ่ายทอดสดของทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะสวมใส่เสื้อสีเหลืองกันมา
รวมถึงใครที่เป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจก็ใส่เครื่องแบบมาเต็มยศ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ทีนี้ทางจังหวัดก็ได้ร่วมกันกับมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
เขาจัดโรงครัวพระราชทานด้วยนะ
แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องประสบกรณิกรที่มาร่วมงานนะคะ
เนี่ยค่ะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันมีทั้งภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ที่เป็นบรรยากาศของประชาชนได้มาร่วมชมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งสำคัญนี้
แล้วก็แน่นอนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้ร่วมชื่นชมพระบารมีด้วยนะคะ